ต่อกันที่สมุทรปราการซิตี้นะคะเปิดตัวผู้สนับสนุนพร้อมชุดแข่งใหม่ค่ะ
เพื่อที่จะสู้ศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ มาภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า
สมุทรปราการปีที่สองซึ่งปีนี้นะคะนายธเนศพานิชชีวะค่ะ
ประธานสโมสรเปิดเผยถึงเป้าหมายของทีมค่ะ
คือพยายามที่จะจบท็อปทรีในลีกให้ได้นะคะส่วนฟุตบอลถ้วยตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์อย่างน้อยหนึ่งรายการ
ส่วนขุนพลในปีนี้นะคะก็นำมาโดยเพียรดลฉ่ำรัศมีกัปตันทีม
ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์นพพลพลคำ พัชชาอุทรา เจริญศักดิ์วงกร ปฏิวัติคำใหม่
แล้วก็เปโตรจูเนียค่ะ โปรแกรมในลีกนัดแรกของสมุทรปราการ
ซิตี้นะคะจะเปิดบ้านพบกับแชมป์เก่าอย่างเชียงราย
ยูไนเต็ดค่ะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เวลา สองทุ่มค่ะ